หันไปปั๊บเนี่ยโดนชี้หน้าแบบนี้เลย

แรงไม่หยุดจริงค่ะช่วงหลังที่ผ่านมา
แล้วเอาจริงกระแสมันก็โจมตีกลับไปเหมือนกัน
ดังนั้นเดี๋ยววันนี้ต้องฟังป๊าเสรีพูดนะ
เพราะว่าก็มีการฉะแบบไม่หยุดเหมือนกัน
กรณีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ
ที่มีมวลชนมาแล้วก็มาสาดแป้งเทแป้งโรยแป้ง

เรื่องนี้เนี่ยนะคะนักข่าวก็ไปคุยกับทางด้าน

ซึ่งคุณเสรีก็ให้สัมภาษณ์
สัมภาษณ์พิเศษเลยนะนี่คุยแบบตัวต่อตัวเลยนะ
ใช่บอกว่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยนะ
หลังจากที่เพื่อไทยเขาเทียบเชิญพลังประชารัฐ
แล้วก็มีร้อยเอกธรรมนัฐมาพูดคุยกันที่พักเนี่ย
แต่มันมีการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์
ที่ในมุมของคุณเสรีพิสุทธิ์บอกเลยบอกว่า
การไปบุกแบบนั้นมันผิดกฎหมายแบบเต็มประตูเลยนะ
เด็กพวกนี้คุณเสรีพิสุทธิ์บอกแบบนี้

เพราะว่ามันก็มีช็อตเด็ดเหมือนกันกับคำที่หลุดออกมา

เพราะว่าการกระทำของเยาวชนเกินกว่าเหตุ
แล้วอย่างที่บอกค่ะไอ้คำหลุดคำนั้นเนี่ย
คำว่าเผือกนะคุณผู้ชม ลองฟัง ดูค่ะ ไม่มีรัฐบาลใหม่นะแต่มีแค่รัฐบาลรักษาการ พอเขาจะคิดคุณก็จะเอาอย่างนั้นคุณก็จะเอาอย่างนี้ไม่ได้ใจก็เอาม็อบมา บ้ากันหรือเปล่า เห็นที่ไปพรรคเพื่อไทยหยกๆเนี่ยไปบุกบุกเขาเนี่ยนะติดคุกทั้งนั้นนะ ไอ้แค่เข้ามา
เขาเกินกว่าเหตุแล้ว อย่างคุณพิธาเขารวมเสียงเอาได้ สามร้อยสิบสองเสียงใช่ไหม
มันไม่พอใช่ไหมมันต้องสามร้อย
เขาก็หาเพิ่มก็ถูกแล้วไง

เขาจะไปเอาพักไหนพักไหนมันเรื่องของเขา
ไอ้คนข้างนอกน่ะคือมายุ่งอะไรกับเขาเล่า
ด้วยเหตุเนี่ยเป็นต้นเหตุที่ทำให้
คุณพิธาไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี
เห็นไหมถึงแม้ว่าน้ำเสียงจะราบเรียบ
เมื่อวานนี้ ผมเข้าไป ดูใน เพจของไทยรัฐทีวีสามสี่ร้อยวันก็มีนะ ผมจำไม่ได้นะ
ผมก็เห็น กราฟิกเป็นคำ พูดของ คุณเสรี พิสุทธิ์อยู่ นะ นั้นตรงนี้ ก็ไป คิดกันเอาเองครับ
ผมก็ เอะใจ จริงเหรอ นะ ระหว่างเลื่อนไปสส เออ
ป๊าเสรีจะพูดคำนี้หลุดคำนี้จริงเหรอ?
แต่ตรงนิ่ง นิ่ง นิ่ง ถึงบอกไง
ไม่ได้ใช้อารมณ์แบบอุ้ยแบบ มาเผือก อะไรด้วย ไม่ใช่เรื่องนายกรัฐมนตรีตอนนี้นะ
แต่คือก็พูดพูดคำนี้ออกมาค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งประเด็นที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ
บอกให้พักเก้าไกลเสียสละอันนี้คนก็ถามเหมือนกันนะ

ใช่ทีนี้ก็มีการชี้แจงเพิ่มเติมนะ
ที่บอกว่าให้เสียสละหมายถึงให้ถอยไปอยู่ข้าง

หรือไม่คนหนุ่มก็ลงเรือไปก่อน

เดี๋ยวคนอื่นเขาก็โยนเชือกช่วยคุณ

จะมาดึงมือคนที่เหลือเนี่ยขึ้นไป

เมื่อกี้คุณว่าคำว่าเสือกของป๊าเสรีแรงแล้วใช่ไหม

อันนี้ลองฟังดูเปรียบพรรคก้าวไกลเหมือนอะไรลองดูค่ะ

มันจะบินสู่ที่สูงไม่ได้
อันนี้ท่านไม่ได้หมายถึงก้าวไกลใช่ไหมคะ

นกไม่มีขนคนไม่มีเพื่อนจะบินสู่ที่สูงไม่ได้
งั้นคนเราต้องมีเพื่อนนะ

เขาพูดว่าเปรียบเทียบนะ

นักข่าวถามนี่ใช่ก้าวไกลไหม
เป็นสุภาษิตแต่ตอนหลังก็เปรียบเทียบไปนะ

ตกลงเป็นสุภาษิตหรือเปรียบ สรุปเปรียบเทียบหรือเปล่าเนี่ย
เอาเป็นว่าการให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้

ถึงแม้จะอารมณ์ไม่ได้โมโหหรือว่ารุนแรง

มอบหมายเพื่อไทยเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาลแล้ว

จะเชิญพักไหนมาขอความคิดเห็นก็ได้

เพราะว่าตอนที่คุณจัดตั้งคุณทำไม่ได้ไง

อีกอย่างคือพอมีคนอื่นยื่นมือเข้าไปช่วย
อย่างที่ตัวเขาเองช่วยติดต่อพักชาติพัฒนาเนี่ย

แต่ก็โดนกลุ่มที่สนับสนุนทักท้วง
ไม่เอาอย่างนั้นไม่เอาอย่างนี้
ตอนนั้นเนี่ยก็เลยถอยไปชาติพัฒนากล้า
ซึ่งคุณเสรีพิสุทธิ์ก็พูดถึงแหละกลุ่มคนสนับสนุน
เพราะว่าพูดถึงด้อมส้มบอกว่าไม่ควรมาก้าวกาย
ก้าวไก่ยังไม่พอยังมาก้าวไก่เพื่อไทยอีกคือ

ถ้าปล่อยไปแบบนี้การตั้งรัฐบาลมันไม่สำเร็จหรอก
ก้าวไกลเองก็ควรห้ามปรามกลุ่มคนที่สนับสนุนบ้าง

อันนี้คือเป็นแนวคิดเป็นความคิดของคุณเสรีพิสุทธิ์
ก็บอกว่าเดี๋ยวดูวันนี้นะการประชุมแปดพัก
จะมีการพูดถึงเรื่องของผู้สนับสนุนก้าวไกล

ก็ปฏิเสธไม่ได้นะว่าพอคุณเสรีพิสุทธิ์ออกมาพูดแบบนี้เนี่ย
บางส่วนก็มองว่าท่านก็พูดตามความเป็นจริงไง

เพราะมีเงื่อนไขจากพักอื่น
ที่มองว่าพระเก้าไกลเนี่ยเป็นอุปสรรคอยู่
แต่บางคนก็มองว่าโอ้โหป๊าเสรี

แล้วเป็นคนที่ชวนพักคุณเสรีพิสุทธิ์มานะ

คนที่เคยชื่นชอบคุณเสรีพิสุทธิ์ทำถึงขนาดนี้ครับ
ผมก็พูดในห้องประชุม ท้ายที่สุดนี้ผมขออวยพร ผ่านไปยังผู้มีอำนาจทุกท่านที่เชื่อว่าตัวเองจะ
สามารถเหนี่ยวรั้งเข็มนาฬิกาไว้ได้ ผมขออวยพรให้ท่านมีอายุยืนเพียงพอ

คงไม่ต้องบอกนะครับว่าเสื้อเนี่ยสกรีนรูปของใครอยู่ครับ

แล้วก็มีเสียงบรรยายคลอมาเป็นคำอภิปรายของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์

ที่เป็นการอวยพรไปยังผู้มีอำนาจใช่ไหมว่า
ขอให้มีอายุยืนยาวจนได้เห็นความล่มสลายของตนเองไป
คลิปนี้ถูกเผยแพร่ไปคนมาแสดงความเห็นกันเยอะเลยจริงครับ
โดยเฉพาะบางคนก็บอกผมก็เสื่อมศรัทธากับคนคนนี้จริง
บางคนก็บอกเก็บเสื้อไว้ไปกับลุง
บางคนก็บอกมีอยู่ตัวหนึ่งไม่กล้าใส่เลย
พอติดต่อไปยังคนโพสต์คลิปนี้ครับเจ้าตัวบอกว่า

โดยเฉพาะในการทำงานด้านการเมือง
แต่มาหมดศรัทธาแล้วก็เสียใจกับนายตำรวจท่านนี้
หลังจากไปแถลงแล้วก็ทำให้พรรคก้าวไกลเนี่ย

ก็เลยนำเสื้อที่ได้มาจากความศรัทธาและชื่นชม

นี่ก็เป็นมุมหนึ่งของคนที่อาจจะ
ไม่เห็นด้วย เท่าไหร่กับคำ พูดของท่านนะครับ ครับ ค่ะ
ช่วงนี้ก็มีการโอ้โหเถียงกันไปเถียงกันมา